คุณผู้ชมฮะดูข้างหลังนี่ถล่มแล้วนะฮะ
คุณคือก่อนหน้าเราแบบยังรายงานคือลักษณะแบบนี้ใช่ไหม

แต่ว่ายังมีประชาชนผู้ปกครองไปรับบุตรหลานและเดินข้ามสะพานอยู่เลย
ปรากฏกลางดึกที่ผ่านมาถล่ม
อันนี้เป็นภาพเก่าเมื่อสองวันก่อน
เรายังเล่าไปเพราะว่าเขากลัวเหลือเกินว่า
ยังมีคนเดินข้ามสะพานแม้ว่าจะปิดสะพานไม่ให้รถข้ามผ่านแล้ว
แล้วดูตรงกลางมันซุดไม่ใช่ดีไซน์ของเขานะ

ก็กลัวว่าประชาชนจะเสี่ยงอันตราย
สุดท้ายคุณผู้ชมฮะทางจังหวัดปิดเต็มที่เลย
ไม่ให้ทั้งรถไม่ให้ทั้งคนเดินผ่าน
ถล่มแล้วเมื่อคืนถล่มจริงครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูวินาทีที่สะพานแห่งนี้ถล่มลงมานะฮะ

สะพานที่มันแบบซุดลงไปแล้วก่อนหน้านั้นนะ
โชคดีที่ปิดไม่ให้ทั้งคนเดินไม่ให้ทั้งรถผ่านนะฮะ
ท้ายที่สุดมันพังถล่มลงมาจริงเมื่อเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ช่วงเกิดเหตุไม่มีใครได้รับอันตราย

แล้วคือเขามีป้ายบอกว่าห้ามผ่านเด็ดขาดใครฝ่าฝืนนี่มีความผิดตามกฎหมาย
ใช่นะฮะแต่คุณผู้ชมเมื่อกี้ในคลิปเห็นคนไหม

มีฮะเดี๋ยวลองดูคลิปอีกทีนะฮะใช่คนไหมนี่ครับ
ตอนช่วงสะพานถล่ม ใช่ไหม
หรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่วิ่งไปดูตอนที่มันถล่มแล้ว

ขาวนี่นะซ้ายมือของจอวิ่งไปเมื่อกี้
ใช่นะครับโดยสะพานแห่งนี้นะครับ
เป็นสะพานที่เรารายงานข่าวมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วที่เกิดการแตกร้าวแล้วก็ซุด
แล้วก็มีการปิดสะพานไม่ให้ทั้งคนเดินไม่ให้ทั้งรถผ่าน
ก็คือสะพานวังแขมสะพานศรีมงคลวัชิรานุสรนะครับ
สะพานแห่งนี้อยู่ที่ตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เป็นสะพานเก่าแก่แล้วฮะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
เปิดใช้งานมา สิบเก้า ปีแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านั้นพบว่าต่อหม้อสะพานชำรุด
ตัวลงอย่างต่อเนื่องมองด้วยตาเปล่าก็เห็นชัดเจนเลยนะครับ
อย่างที่เห็นนี้สาเหตุจากปริมาณน้ำในแม่น้ำปิง
ไหลเชี่ยวรุนแรงนะครับก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวัน

ผู้ว่าชาทิพย์รุจนเสถียรพร้อมด้วยทางนายอำเภอคลองขุง
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทางหลวงชนบทกำแพงเพชร

เพราะมีคนถ่ายภาพนักข่าวก็ถ่ายภาพไว้ได้นะครับ
ยังมีพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยพาบุตรหลานเนี่ย
ข้ามสะพานแห่งนี้ทั้งไปแล้วก็กลับโรงเรียนนะครับ
พร้อมสั่งการให้มีการนำแท่นปูนอันนี้ผู้ว่าสั่ง
มาวางปิดการจราจรถาวร
ห้ามประชาชนใช้เส้นทางบนสะพานโดยเด็ดขาดนะครับ
ล่าสุดในพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องนะครับ
ประกอบกับมวลน้ำจากภาคเหนือไหลผ่านแรง
จนกระทั่งโอ้โหกระแสน้ำในแม่น้ำปิงแรงมากเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็ซัดต่อหม้อสะพานจนตัวสะพานคานสะพาน
มันพังถล่มลงมาในแม่น้ำปิงนะครับ

ตื่นตกใจวิ่งออกมาดูกลางดึกเลยนะฮะ
พอได้ยินเสียงดังโค้มแล้วก็ มันสั่น
แล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาถ่ายรูปไว้ครับ

ดังแรงครับสั่นสะเทือนเลยครับ

นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ครับ
คิดว่า สะพานพังแน่นอน
ใช่ครับเพราะมีอยู่อย่างเดียวแถวนี้ครับ
ช่วงเช้าวันนี้นะครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
รองบุญช่วยหอมยามเย็นพร้อมด้วยนายสะดุดี
ในอำเภอคลองขลุงลงพื้นที่ตรวจสอบ
วางแผนแก้ปัญหาเรื่องการสัญจรไปมา

เบื้องต้นได้สั่งปิดถนนที่มุ่งหน้าไปยังสะพานทั้งสองฝั่งเลย
แล้วก็เตรียมประสานนำสะพานแบริ่งมาติดตั้ง
ให้ชาวบ้านได้สัญจรชั่วคราวไปก่อน
แต่ก็คำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของชาวบ้านนะครับ
ตอนนี้เราปิดใช้สะพานนะครับวังแขมแม่ลาดเนี่ยเป็นการถาวร
แล้วมีการกั้นไม่ให้บุคคลทุกประเภททุกคนเดินข้ามผ่านนะครับ
ก็สะพานได้หลุดร่วงลงนะครับ
ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวัง
นะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งเหตุแจ้งเตือนกับพี่น้องประชาชน
ผู้ใช้ทางนะครับอย่างทุกช่องทางนะครับ

เขามีการจับตามองอยู่แล้วนะ